เล่นกีฬาสีกันหน่อยรีดพร้อม
พร้อมค่ะ โอ้โหกองเชียร์พร้อม

ถูกต้องต้องบอกว่างานนี้ต้องวิ่งหนีไม่ได้แข่งกีฬาเลยค่ะ

เพราะว่าฝนตกลมแรง
แล้วลมมันก็พัดเอาเต็นต์กลิ้งกลิ้งกลิ้งทับเด็กนะ

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่บ้านปากกาฮารังค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
ณวันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยมีการแข่งขันกีฬาสหมิตรครั้งที่สองซึ่งแข่งกันที่สนามฟุตบอลค่ะ
เด็กก็อยู่กันกลางสนามเต็มไปหมดแล้วด้านมีฝนตกลงมา
ลมก็กระโชกแรงเต็นต์ที่ตั้งอยู่ตรงบริเวณสนามฟุตบอลนะคะ
ถูกลมพัดปลิวโอ้โห พังเสียหายหมดฮะ
ใช่ส่วนเต็นต์อันนั้นที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
ปลิวไปแล้วก็กลิ้งไปเรื่อยกลางสนามนะคะ
ระยะทางที่มันกลิ้งไปเนี่ยสักห้าร้อยเมตร
กลายเป็นว่าตัวเต็นต์เนี่ยก็ไปโดนเด็กบาดเจ็บสามคนด้วยกันค่ะ
มีน้องคนนึงนะคะอายุสิบขวบค่ะได้รับบาดเจ็บที่บริเวณต้นคอแล้วก็ท้ายทอย
นี่น้องก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานี

ค่ะแต่ว่าก็ปลอดภัยกันหมดแล้วทุกคนนะคะ
ทางด้านเจ้าของคลิปคนถ่ายคลิปนี้แหละค่ะนางสาวซูไบดะ
เล่านาทีเกิดเหตุบอกเธอเป็นแม่ค้าที่มาขายของในงานนั่นแหละ
ตอนเกิดเหตุกำลังถ่ายคลิปพอดีไม่ได้คิดอะไรเลย
ปรากฏฝนดันตกลงมาลมก็แรงแล้วก็พัดเอาเต็นต์หนึ่งหลังที่อยู่ริมสนาม
ปลิวไปทับเด็กตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
แต่ก็เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่แล้วก็ครูไปช่วยเด็กเอาไว้ค่ะ
โอ้โหเจอแบบนี้ใครก็ตกใจนะคะโดยเฉพาะผู้ปกครองเองก็กลัวนะ
กลัวจะลูกหลานจะบาดเจ็บก็ฝากเตือนเจ้าหน้าที่คณะครูหน่อย

ถ้าเกิดว่าจัดกิจกรรมแบบนี้กลางแจ้ง
ถ้ามันมีเต็นต์เนี่ยต้องระมัดระวังจะผูกจะยึดจะโยง
ต้องให้มั่นคงแข็งแรงค่ะ

ใช่เพื่อความปลอดภัยนะคะคุณ